มาดูความคืบหน้าในการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวใต้

ตอนนี้เรื่องของโครงสร้างเรื่องของรางเสร็จสมบูรณ์พร้อมแล้ว
แต่ว่าเรื่องของการทดสอบนั้นยังคงล่าช้าหนึ่งสถานีครับ
โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวใต้แบริ่งสมุทรประการ
ส่วนงานก่อสร้างงานโยธาแล้วก็ระบบรางก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ
โดยคณะกรรมการตรวจการจ้างเข้าไปตรวจงานโยธาและก็ระบบราง
โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวแบริ่งสมุทรประการนะครับ

นายสุรเชษฐ์เหล่าภูลสุขผู้ช่วยผู้ว่าการ
การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.
เปิดเผยว่าในวันที่ หก กุมภาพันธ์นี้จะสามารถออกใบรับรองการก่อสร้างได้
ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณ
ระบบไฟฟ้าและก็การสื่อสารครับ
ส่วนการทดลองเปิดเดิมรถสถานีแบมริ่งถึงสำโรงนั้นในเดือนมีนาคม
ล่าช้ากว่ากำหนดเนื่องจากว่ายังไม่ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องของการโอนหนี้
จากกรุงเทพมหานครซึ่งคาดว่าต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้
ทางด้านของสภากรทมจะอนุมัติการโอนหนี้ครับ
ผมต้องรอความพร้อมของกรทมว่ากรทมพร้อมหรือเปล่า
พร้อมในที่นี้หมายถึงว่าเรื่องของการโอนหนี้นะครับ
เราทราบว่าต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยสภากรทมก็จะอนุมัติ
ว่าจะมีการรับโอนหนี้ไปนะครับ ถ้ารับเมื่อไหร่เราก็คงจะส่งโครงการให้กับกทมดำเนินการต่อไปนะครับ สำหรับเส้นทางช่วงแบริ่งสมุทรปราการเป็นโครงสร้างแบบยกระดับตลอดเส้นทางระยะทาง สิบสาม กิโลเมตรนะครับ เริ่มต้นต่อเนื่องจาก บี
ส่วนต่อขยายสายสุขุมวิทตอนที่ หนึ่ง ช่วงอ่อนนุชแบริ่งบริเวณซอยสุขุมวิทหนึ่งร้อยเจ็ดหรือว่าซอยแบริ่งนะครับแล้วก็ไปตามตามแนวของเกาะกลางถนนสุขุมวิทผ่านคลองสำโรงไปครับแล้วก็ยาวไปที่แยกเทพารักษ์แยกปู่
สมิงพรายสิ้นสุดที่หน้าสถานีไฟฟ้าย่อยบางปิ้งครับ